เขาผอมจริงเหมือนดาราหลายคนยอมที่จะผอมจริงอ้วนจริง
ขี้เลยอมตัดผมเพื่อทุ่มทุนทุ่มเทให้กับการแสดงนะคะ
เหมือนวันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเราได้รวบรวมนักแสดงมีใครกันบ้างนะ
ที่เขาทุ่มเทขนาดนี้ วันนี้ค่ะอะ เดี๋ยวเราเรียบเรียงมาให้ดูกันอืมค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะคนแรกที่นึกถึงยกให้นี่เลย

ซึ่งเป็นร่างทรงแล้วก็ต้องลดน้ำหนักกว่าสิบกิโล
ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน
โหดมากนะสิบโลหนึ่งเดือน
หนักเลยในช่วงแรกเนี่ยของการถ่ายทำ
ต้องมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นประมาณห้ากิโล

คือในเรื่องหนังผีที่เล่นร่างทรงอะ อ่าใช่คือคือตามหนังอะนะ มันต้องมีความน่ากลัว

เป็นนางเอกสวยใสมีน้ำมีนวลน่ารักเหมาะกับบทนางเอกมากเลย
คือน้องเขาทุ่มสุดตัวจริง
เรื่องแรกเปิดมาก็โอ้โหเก่งนะคนนี้
ถูกต้องนะคะพูดถึงนางเอกคุณภาพ

ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะที่ยอมลดน้ำหนักตัวเอง
คือปกติเนี่ยตัวจริงเขาผอมอยู่แล้ว
กรีนเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการจนถึงตอนนี้เราไม่เคยเห็นกรีนอ้วนเลย

ก็เลยต้องดูผอมโกรกดูโซม

ตอนนั้นก็มีข่าวว่าน้องกรีนไม่สบายหรือเปล่า
ดีมากถึงบทบาทแบบชนิดที่ลืมความสดใสไปเลยค่ะแต่ปัจจุบันนะคะบอกเลยน้องกรีนเนี่ยกลับมาสดใสเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือหนูโสดค่ะ แล้วก็ มีละคร เรื่องใหม่ ด้วยนะคะ ก็ ก็คือเรื่องพนมนาคานั่นเอง โอ้โห สวยสดใส มากค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะลดหุ่นก็ว่ายากแล้วนะคุณผู้ชม
เพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็ยากยากเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ดูแลตัวเองอย่างดี
พี่แอนทองประสมเมื่อเช้าดิฉันเพิ่งเห็นเช็คอินอยู่วิ่งอยู่สวนเบนอยู่เลย
วิ่งทุกเช้าเออนะฮะแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ทุ่มเทในบทบาทการแสดงมาก
อย่างย้อนไปหนุ่มสมัยก่อนอุ้มรักดังมากดังเป็นพลุแตกเรื่องนี้
ไม่ทำไมเขาบอกคนท้องบางทีช่วงมุมอับพับต่างมันจะมีรอย

เพราะว่าคนท้องเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเวลาอวบบางทีมันออกแขนออกขาคุณผู้ชม
ฮอร์โมนก็จะทำให้เกิดรอยหมองคล้ำตามจุดต่างด้วย

แต่บอกเลยว่าเข้าถึงบทบาทความเป็นแม่ได้เต็มที่
และปัจจุบันอย่างที่รู้กันดีพี่แอนเนี่ยเป็นสายเฮลตี้แบบสุด
ออกกำลังกายแบบไม่มีวันหยุดไม่มีวันหย่อนกันเลยทีเดียว
แต่ใดก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะผอมลงหรืออ้วนขึ้น
เขาอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย
ใครจะมาเล่นละครกับพี่แอนนี่ความสามารถอีกหนึ่งอย่างคือ